คุณผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์คลิปนี้นะฮะ
อุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับถนนวิภาวดีนะ

วันที่ฝนตกถนนลื่นนะฮะจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะ
เขาเป็นจักรยานยนต์ส่งของขับรถส่งของไปชนท้ายรถกระบะนะครับ
นี่ฮะ ถนนมันลื่นด้วยฮะ

แต่คนที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่ามันก็มีที่มานะ
คือยังไงก็ขอให้ปลอดภัยเอาความปลอดภัยกันไว้ก่อน

เขามีคลิปแรกคนโพสต์เนี่ยบอกว่า
จักรยานยนต์คันนี้จะขับแซงเขา
เขาจะขับแซงแต่ว่าจักรยานยนต์คันนี้
คันส่งของเนี่ยก็บิดหนี
แซงได้ก็ยกมือเปิดไฟขอแซงแต่โดนบีบแตร่ใส่แล้วก็เปิดหมวกมาตะโกนด่าด้วย นี่ฮะอันนี้คลิปแรกนะครับ
คนขับจักรยานยนต์ส่งของก็แสดงความไม่พอใจที่ถูกแซงอะไรแบบนี้
รถก็ลื่นรถเยอะด้วยนะ
คลิปที่สองมีจักรยานยนต์ตำรวจขี่มาช้า

ทีนี้พอเขาแซงได้ก็ไม่มองทาง
แต่หันมามองหน้ารถที่มีคลิป
เหมือนจะเอาเรื่องไม่มองกระบะคันหน้าสุดท้าย
มัวแต่มองคนที่จะแซงกันไม่ให้แซงกันเนี่ย

แต่เขาก็ช่วยได้นิดหน่อยเพราะว่าต้องรีบไปส่งแฟนทำงานเหมือนกัน

คุณก็ต้องเอาความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างเป็นหลักด้วย ใช่
แซงกันไปแซงกันมายอมกันไม่ยอมกัน

คลิปนี้หัวข้อคลิปก็คือจะรีบไปไหนเนี่ย